สวัสดีครับ สวัสดีด้วย
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะอ่าโอเค โอ้วันนี้น่ารัก สดใหม่ให้เยอะไหนมาอยู่พูดให้พี่มดดำฟังสิ สดใหม่ให้เยอะ เอาอะไรเข้าปาก ไม่เอาไม่เอาเข้าปากไม่เอา วันนี้เรามีพิธีกรร่วมมาอีกหนึ่งคนนะคะสาวน้อยของเราน้องมายู
สวัสดียัง สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเร็ว โอเค ๆเออเออเออเออเออเออ นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สดใหม่ให้เยอะทีหนึ่งลูก อะลูกอาจัด นะ อ่า มา
วันหลังเนี่ยสงสัยได้มานั่งอ่านข่าวนะวันนี้แบบพอบอกจะมา
เตรียมตัวอ่านข่าวตามตามเดินตามเข้ามาด้วยนะ เอามา

น้ำท่วมหนักระบายไม่ทันเลย
ส่งผลกระทบให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมเมืองหัวหิน

แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ก็ส่งผลให้แม่น้ำเพชรบุรีนั้น
เอ่อล้นเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี

ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรี
เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี

ถนนเกือบทุกสายในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีนั้น
ส่วนถนนเพชรเกษมช่วงขาเข้ากรุงเทพ
เป็นระยะทางยาวประมาณสองกิโล
การจราจรนี่เรียกว่าติดขัดเคลื่อนตัวได้ช้าเลยทีเดียว
ขณะที่โรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ
ก็ได้ประกาศปิดการเรียนแล้วทุกโรงเรียนเลย

คาดว่าวันจันทร์หน้านู่นนะคะถึงจะเปิดการเรียนการสอน
หากว่ามีระดับน้ำที่ลดลงความคืบหน้าในเวลาต่อมาก็ทางกองทัพเรือเองก็ได้มีการจัดกำลังพลแล้วก็อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ไปช่วยในการผลักดันน้ำนะคะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัย
ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีด้วย
เพื่อให้สถานการณ์นั้นกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
ส่วนเส้นทางรถไฟสายใต้หลายคนก็กังวลแล้วว่า
ถ้าน้ำท่วมแบบนี้รถไฟจะไปได้ไหม

พร้อมกับติดตามสถานการณ์การระบายน้ำ
เขื่อนในจังหวัดเพชรบุรีอย่างต่อเนื่อง
หากว่ามีปัญหาน้ำท่วมรางรถไฟเมื่อไหร่เนี่ยนะคะก็เขาก็
จะมีการคืนเงินสำหรับค่าตัวสำหรับคนที่ซื้อไปแล้ว
นั่นเองพายุยังมีอยู่นะพายุตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ

คือจริงตั้งแต่เมื่อวานนี้กรมอุตุก็รายงานว่า
จะมีพายุเข้านะคะช่วงวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกพฤศจิกายน
ประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศหนาวเย็นลง
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงหก องศาเซลเซียสด้วยกัน
เว้นแต่ภาคเหนือช่วงวันที่ ยี่สิบสอง
พฤศจิกายนก็จะมีฝนฟ้าขนองด้วยนะคะ

จากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงถึง สองถึงสี่ องศา
ส่วนภาคใต้ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ฝนตก
แล้วจะตกมากขึ้นอีกต่างหาก

ก็เป็นเรื่องของอากาศนะตอนนี้นะ มาเรื่องนี้บ้างนะครับเอ่อโอ้โห ใช่ถูกต้อง
เศร้ามาก คุณแม่ของน้องเมยนะครับบอกว่าลูกจะอยู่กับแม่ตลอดไปนะครับ อันนี้เศร้าจริง
แล้วก็ครอบครัวนะได้ประคองกล่องโฟมนะครับรับอวัยวะของน้องเมย์

คือทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาว

เพื่อที่จะรับอวัยวะของน้องเมย์คืนนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเวลาประมาณสักเที่ยงที่ผ่านมาของวันนี้
เนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวได้มีการรายงาน
ว่าพ่อแม่และพี่สาวของน้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ซึ่งเสียชีวิตนะครับพร้อมพนักงานสอบสวน สพองครักษ์นะครับท้องที่เกิดเหตุ
ได้มีการเดินทางเข้าไปรับมอบอวัยวะนะครับประกอบด้วยสมองหัวใจ
รวมถึงกระเพาะอาหารที่แพทย์เก็บเอาไว้จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้นะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าสุดบรรยายนะครับ
โดยพ่อของนายพักขพงศ์หรือว่าน้องเมย์นะยืนยันนะครับบอกว่ายังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอยู่นะครับ
พร้อมระบุ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกป้า นี่ตัวอะไร
ป้าอ่านข่าวก่อนลูกมาที่ ซึ่ง
ทางตำรวจเองก็มีการระบุนะครับว่า จะโทษนะฮะทางคุณพ่อนะครับบอกว่าจะสู้ต่อไปนะครับแต่จะทำยังไงก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
ขณะที่คุณแม่นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย หนูเก่งแล้วนะฮะทำเต็มที่แล้วและลูกเนี่ยจะอยู่กับแม่ตลอดไปนะครับ
ส่วนผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับการรับอวัยวะดังกล่าวนั้นอวัยวะดังกล่าวเนี่ย
ถูกบรรจุในกล่องโฟมสีขาวนะฮะปิดซิลฝาเป็นอย่างดีนะครับ
จำนวนสองกล่องด้วยกันคุณผู้ชมครับขณะที่เวลาต่อมานะครับ
ทางพลโทนะฮะนัทพลบุญงามน่าจะเป็นโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
มีการกล่าวถึงกรณีนี้นะครับบอกว่า ทางผู้จัดการทหารสูงสุด
ได้มีคำสั่งนะครับแต่งตั้งให้ทางพลอากาศเอกชาวรัฐมารุ่งเรือง
ท่านเป็นรองเสนาธิการทหารเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ในการเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกำชับนะครับ
ให้ตรวจสอบถึงความคืบหน้าต่างโดยภาพรวมนะฮะ
โดยคณะกรรมการตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนกระทั่งวันที่เสียชีวิตนะฮะ
รวมถึงคลิปต่างที่เผยแพร่นะฮะ
จากเพื่อนหรือว่าทางญาติทางโซเชียลเนี่ยนะครับ
นอกจากนี้เองนะครับจะตรวจสอบถึงข้อมูลทางการแพทย์นะครับ
ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย

ก็วันนี้ทางแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะฮะ
ก็ได้มีการออกมาพูดนะครับบอกว่า
การเสียชีวิตของน้องเมย์เองเนี่ยเป็นการเสียชีวิตแบบผิดปกติ
เป็นการตายแบบกระทันหันนะฮะ
ซึ่งขั้นตอนเนี่ยนะครับในการชนสูตรศพพลิกศพเนี่ยนะฮะ
ต้องทำโดยพยาธิแพทย์และนิติเวศ
ควบคู่กันไปนะครับมาอยู่เป็นตรงนู้นก่อนนะลูก
นะ นะไปอยู่ไปนู่นไปนู่นนะ อ่าโอเคไปไปไป
ถ้าไม่งั้นป๊าป๊าจะพามายูไปหาหมอพรทิพย์นะ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตโดยไม่ได้แจ้งญาติถึงขั้นตอนต่าง
ส่วนการผ่าแบบนิติเวศเป็นการนำชิ้นส่วนที่ต้องการผ่าตัด
เพื่อหาสาเหตุการตายนะครับออกจากร่างกาย
ต้องมีการแจ้งญาติด้วยวาจา
เพราะถือว่าเป็นวัตถุพยาน
หลังผ่าเสร็จจะต้องมีการนำชิ้นส่วนกลับไปใส่ในร่างกายเพื่อมอบให้กับญาติ

คือหมอพรทิพย์บอกอย่างนี้นะฮะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกอีกบอกว่า
โดยขั้นตอนการผ่าพิสูจน์น้องเมย์ตนเองไม่ติดใจ
แต่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตว่าเสียชีวิตที่ใดอย่างไร
ทั้งนี้เชื่อว่าปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากการสื่อสารไม่ตรงกันระหว่างแพทย์ที่ผ่าพิสูจน์กับญาติ
ดังนั้นจึงอยากให้แพทย์ออกมาชี้แจงเพื่อให้สังคมสบายใจ

คลิปที่แบบว่าก่อนที่เขาเสียชีวิต
ใครทำคะนี่ใครเป็นของเพื่อนหรือ มีโอกาสได้ไปดูในเพจเมื่อคืนนั่งดูจนถึงตีสองจากเพจอีจันเขา
บอกเฮ้ยคนเราเด็กอายุสิบเก้ามันมันจะไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ?

อย่างวันนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่า

วันนั้นพี่เหมียวก็พูดมาหนึ่งรอบนะ
ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา

ที่ตามข่าวที่บอกว่าเสียชีวิตจากหัวใจถูกไหมคะ
เขาก็ต้องเอาส่วนประกอบข้างในออกมาแล้วก็ตรวจ
แต่อันนี้คือไม่ได้เอากลับเข้าไปตั้งแต่ตอนแรกไง คือ
คือไอ้ตรงนั้นผมมองอย่างนี้ประเด็นต่างหลายคนก็อาจจะไม่ติดใจ
ผมเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรคือติดใจแค่อย่างเดียวคือว่านับจากวันที่เสียชีวิตคือเดือนตุลา
ได้มีการผ่าพิสูจน์มันผ่านเวลามาเนี่ยเกือบจะเดือนหนึ่งแล้ว
จนกระทั่งเอาศพคืนไปเนี่ยปัญหาคำถามคือถามว่า ทำไมไม่แจ้งพ่อแม่เขา
อืม ว่ายังมีสมองอยู่นี่นะยังมีหัวใจอยู่นี่นะทำไมถึงส่งแค่ศพกลับมา
ให้เอาไปเผา ใช่ไหมฮะแต่พ่อแม่เขาไม่ได้เผาไง เออเขาเอาไปแอบไปชัน ใช่ เขาเอาไปตรวจอีกทีนึง
โดยการเอาโลงเปล่าไปเผา เออเอาโลงเปล่าไปเผา คือพ่อแม่เขาสงสัยไงว่าอ้าววันที่สวดเนี่ยทำไมเอ่อมีเหมือนกับมีบุคคลปริศนาพยายามไป กั้นเขาไม่ไปกั้นเขาไม่ให้เขาไปถามเรื่องพวกนี้จาก ใช่ ปุ๊บอ้าว ไป
เพื่อนของของของลูกเขาที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เลยแบบสงสัยหลายอย่างอะเขา
ที่ลูกโดนซ่องโดนซ่อมเนี่ยเขาไม่ได้ติดใจหรอก
ประเด็นลูกที่แบบลูกเสียชีวิตโอเคเขาไม่ได้ติดใจ

เขาก็อยากจะรู้ว่าตกลงเสียยังไงเขาอยู่เสียเพราะอะไร
เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด
เขาก็เลยสงสัยแต่ที่เขาสงสัยที่สุดคือ

ถึงแม้ว่าทางจะมีบางฝ่ายออกมาบอกว่า
เป็นสิทธิ์ของแพทย์เหมือนกันที่จะเก็บเอาไว้ตรวจ

คืนกลับไปที่ญาติใช่ไหมฮะแต่ปรากฏสมองมดดำเนี่ยนะฮะ
ถูกผ่าเก็บเอาไว้แล้วไม่บอกพ่อแม่มดดำอย่างนี้ เออจริงมันต้องบอกพี่
มันก็ คือเขาบอกว่า มันมีอะไรที่มันแปลกๆเหมือนกันแต่เพราะ ฉะนั้นเนี่ย ชีวิตคนเรา อืม
จริงไหมที่บอกเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเขาไม่ได้เป็นญาตินักข่าว

เขาก็บอกกันบอกว่าถ้าเลือกนี้มันจะไม่ดังขึ้นมาเลย
ถ้าเขาแบบว่าไม่รู้จักหรือแบบว่าไปรู้จักกับนักข่าวอะไรอย่างนี้

แต่ยังไงเรื่องนี้ก็ดูตอนจบว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เพราะนี่เอาคืนกลับไปแต่ก็ยังไม่รู้อีกว่าเปิดออกมาข้างในแล้วยังไงอีกด้วยนะ

ซึ่งเป็นเหตุการณ์ลูกค้าเนี่ยปะทะคารมกับพนักงานต้อนรับของโรงแรมแห่งหนึ่ง
โดยบทสนทนาของการโต้เถียงไปในธรรมนองที่ว่า
ทำไมพนักงานขึ้นเสียงกับลูกค้า
ที่ฝ่ายพนักงานจะบอกว่าลูกค้าก็เป็นฝ่ายขึ้นเสียงใส่ตนเองก่อน
ยังบอกว่าลูกค้าหน้าไม่เหมือนแม่หนูนี่คะ

พี่ จอด
มาพี่ฟัง ฟัง หนู อะ เข้าใจไหมคือหนูโทรไป
แต่ไกด์น่ะขึ้นเสียงทำไมหนูไม่เข้าใจหนูก็ทำ

สียงตรงไหนคะ ที แรกพูดดี พูด ดีแล้ว ค่ะ พูดดีแล้วค่ะ แล้ว ถาม อ๋อแล้วตัว เองพูดดีเหรอคะ ขึ้นเสียงพูดดีเหรอคะ ในสายใคร ใครพูดก่อนอะใครพูดก่อนล่ะ คะ ใครพูด ก่อน เอ้า อ๋อ นี่ก็ไม่เหมือนแม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นแม่ขึ้นอะไรก็เอาเบอร์ หนูไม่ ถ้าเกิดหนูไม่โทร ไป ถามหนู ก็ทำตามหนู ก็ผิด ระเบียบ คำว่า ตะโกน ตะคอกนี่มันพูด ดีเหรอคะ ก็ไกลพูด กับหนูดีเหรอคะ ก็ ขึ้นเสียงก่อนหนูก็ต้องขึ้นเสียงตอบสิคะ หน้าไกลไม่เหมือนแม่หนูอะค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันเกิดขึ้น อะไรอะ
คือเขาพากรุ๊ปไปกรุ๊ปหนึ่งพี่
ช่วงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นของค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา

คนที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้น่าจะเป็นไกด์
ถูกพาไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ก็โทรบอกให้น้องสาวที่อาศัยอยู่ที่พัทยา
ให้เอากระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องใช้มาให้ที่โรงแรม

จะต้องให้แขกบนห้องลงมารับ หรือไม่ก็ต้องโทรศัพท์ขึ้นไปถาม ไม่ได้ไม่ได้ ใครก็ขึ้นไปหมดอันตรายอันนี้ ไม่ได้ ต้องถามก่อน ขึ้นไปใครก็ได้ขึ้นไป
ว่าจะเอาของมาให้แบบนี้ต้องให้พนักงานเป็นคนเอากระเป๋าขึ้นไปตนเองจึงตัดสิน
ใจลงมาที่เคาน์เตอร์เพื่อที่จะมาเอาของก็คือ

ขกก็เดินลงมาที่ข้างล่าง

คือผมผมไปพักโรงแรมอยู่ดีมีคนเอาของ ด่าโรงแรมนะ ขึ้นมาไม่ได้
ถ้าพักเกินจะต้องไปจ่ายค่าเตียงเสริมนะคะ
หลังจากนั้นตนกับน้องสาวก็ออกไปทานข้าวจังหวะที่กำลังจะเดินผ่านล็อบบี้
ได้ยินพนักงานไปเล่าให้เพื่อนอีกคนนึงฟังด้วยน้ำเสียงที่ดังมาก
ตนจึงเดินไปถามเลยว่าพูดอะไรกัน
คือลูกค้าเดินไปถามว่าพูดอะไรกัน
จนกระทั่งก็เกิดเหตุการณ์ในคลิป
พูดเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นพนักงานคนนั้น
ที่ไปนั่งเขาเล่าให้ฟังไปแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะเนี่ย

เป็นผัวพนักงานทุกคนนั้นหรือเปล่าคุณไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยหรือคุณคุณเล่าได้รู้เรื่อง
เลี้ยงลูกไปเลี้ยงมาอยู่

หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยตนก็ได้แจ้งไปผู้จัดการของโรงแรม

ทางโรงแรมได้เรียกพนักงานไปตักเตือนจนกระทั่งวันที่ต้องเช็คเอาท์ก็
พบพนักงานคู่กรณีอีกแล้ว
คือเรียกเป็นสตอรี่เลยนะ เออ เป็นซีรีส์ ถูก ทุกวัน
ไม่ได้สวมยูนิฟอร์มของโรงแรมยืนอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วยัง
พนักงานก็มองตนด้วยน้ำสีหน้าที่ไม่ค่อยดีอะ

มีอะไรคะ มองทำไม จริงน่าจะจบกันได้เออเอาเข้า
เขาถามอย่างนั้นเขาก็ตอบว่ามองคนค่ะ
อุ๊ยคุณใช้คำว่าคนเนี่ยขอให้มันสั้นนะฮะ
มองคนจนกลายเป็นการโต้เถียงกันอีกรอบนึง

ตัดสินใจนำคลิปไปโพสต์ในโลกออนไลน์
ล่าสุดทางโรงแรมก็ติดต่อกลับมาแล้ว
ให้พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยออกจากงานแล้วนะฮะ
เพราะพี่หน้าไม่ได้เหมือนแม่หนูนี่

ไม่แต่เขาไม่ได้ว่าอะไรแบบไม่รู้ว่า
ไม่หรอกแต่อันนี้คือต้องบอกอย่างหนึ่งนะ

แต่มุมหนึ่งในมุมของพนักงานเองนะฮะ
คือ หนึ่ง เขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่เขา
ต้องรับอารมณ์ของทุกคน
แต่ที่แน่เขาต้องรู้อย่างหนึ่งว่า
นี่คืองานบริการ งานบริการ

คนเดินมาโอ้โหอ่านข่าวอะไรกันวะอ่านไม่ได้เรื่องเลย
เธอเห็นฉันเห็นเธอด่าเขากลับนะ เราจะไปพูดอะไรก็ไม่ได้อีก ไม่ได้ด่า
ก่อนที่เขาจะอัดคลิปมาเขาพูด
มึงกูแล้วแล้วคำหยาบที่เราได้ยิน
น้องได้ยินรอปภได้ยินคนที่โรงแรมได้ยินเนี่ย
ขอชื่อก็ไม่ให้บอกไกด์หน้าไม่เหมือนแม่
ไกด์จบอะไรมาจบเอกการท่องเที่ยวหรือจบเอกอะไรมา
ย้อนอย่างนี้อย่างนี้เหรอย้อนอย่างนี้สิ
ขอโทษนะคะไกด์หน้าไม่ได้เหมือนแม่ค่ะ
ขอโทษนะคะใกล้จบอะไรมาคะจบเอกการท่องเที่ยวหรือจบอะไรมา
เราก็เลยโมโหเราไม่ใช่ชีไม่ใช่พระ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับโรงแรมพนักงานคนนี้คนเดียว

เมื่อกี้เป็นอยู่เป็นพนักงานก่อน
นี่เป็นผัวไกลใช่ไหมถึงได้รู้เรื่องเขาขนาดนี้
ก็เล่าให้ฟังเวลาอ่านข่าวเดี๋ยวจะใช้อ่านข่าวแบบ

คนไทยด้วยกันจะไปโกรธจะไปเคืองจะไปทะเลาะอะไรกัน
บางทีฟังเขาพูดเราก็เงียบกันไปดีกว่า
จะได้ไม่ต้องมีปัญหายืดยาวมาขนาดนี้
มายู ไม่ไม่
เขาบอกว่าช่วงหน้า
ช่วงหน้าเขาบอกว่าเจองูอีกแล้วเหรอคะเจองู
เจองูอีกแล้วเจองูมาอีกแล้วเนี่ย
ล่าสุดงูเหลือมยักษ์ห้าเมตรหากินหนูนา
เดี๋ยวเข้ามาเล่าให้ฟังฮะ ทำไมเจองูก็ต้องเป็นข่าวด้วยเนี่ย